คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะตำรวจเตรียมขอเปลี่ยนอารมณ์นะ
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับหนุ่มรปภสุดแสบคนนึงนะคะ
ไปทำงานได้สองวันในหอพักจังหวัดสมุทรปราการก็ลักทรัพย์นายจ้างซะแล้วค่ะ
ขโมยเงินสดไปสามพันบาทแล้วหลบหนีดีมีกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของหอพักในซอยวัดศรีวารีน้อยตำบลบางฉลงสมุทรปราการค่ะ
บันทึกภาพลูกจ้างคนนี้ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รอปภนะ
ขโมยของในสำนักงานค่ะใช้กุญแจไขลิ้นชักเก็บเงิน
ขโมยเงินสดไปกว่าสามพันบาทแล้วก็พยายามเปิดช่องเลื่อนกระจก
หวังจะเข้าไปรักทรัพย์เพิ่มอีกด้วยนะคะแต่มันเปิดไม่ได้
เดินกลับไปที่ห้องพักของตัวเองขโมยรถจักรยานของหอพักด้วย
แล้วก็ขี่หลบหนีไป ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็
เพราะว่าหอพักแห่งนี้มีทั้งเช่าแบบรายเดือนแล้วก็รายวัน
ชั้นล่างเปิดเป็นสำนักงานแล้วก็มีโต๊ะรอปภตั้งอยู่แบบ
นี้ค่ะสอบถามหญิงสาวผู้ดูแลหอพักบอกว่า
รอปภคนเก่าเนี่ยลาออกกระทันหันหอพักก็เลยต้องรีบหาติดป้าย
รับสมัครรอปภคนใหม่ กระทั่งสองวันก่อนนายอาทิตย์มาสมัครเป็นรปภค่ะ
ก็รับไว้ก็ทำงานปกติเก็บเงินค่าเช่ารายวันส่งมอบให้ในช่วงเช้า
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เธอมาทำงานไม่เห็นนายอาทิตย์มาก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ
พอหากุญแจเปิดลิ้นชักก็หาไม่เจออีกเลยเริ่มเอกใจแล้วไปเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงได้รู้ค่ะ
ว่าก่อเหตุขโมยของไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ตำรวจยังเจออุปกรณ์เสพยาเสพติดในห้องพักของนายอาทิตย์ด้วย
เบื้องต้นคาดว่านายอาทิตย์น่าจะเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ
ใครพบเบาะแสคนร้ายให้ข้อมูลได้เลยนะคะที่สภ.บางพลีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะ